หาพื้นที่การเพาะปลูกพริกที่ลดลงหลายเท่าตัว

แต่ว่ายังเกิดขึ้นกับแหล่งปลูกพริกหลายจังหวัดทั่วประเทศ
สวนทางกับการนำเข้าพริกจากต่างประเทศ
ที่มีอัตราเติบโตเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ
ซึ่งในตอนนี้เราจะไปดูตัวเลขที่น่าสนใจ

อย่างที่ทุกคนได้ทราบอยู่นะครับว่า
พริกนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอาหารของคนไทย
เพราะฉะนั้นคนไทยจะบริโภคพริกประมาณ ห้า กรัมต่อวัน
ถ้าคิดเป็นปีก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นจากฐานทั้งหมด

ก็จะมีการบริโภคพริกอยู่ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านกิโลกรัมต่อปีนะครับ
ไปดูกันบ้างว่าประเทศไทยนั้นปลูกพริกชนิดไหนกันบ้างนะครับ
อันนี้ก็จะมีพริกยอดสนพริกหัวเรือย่นพริกจินดา
ลงมาก็กลุ่มพริกขี้หนูผลเล็กนะครับ
ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนพริกกะเหลี่ยงแล้วก็กลุ่มพริกใหญ่
หรือพริกชี้ฟ้าก็เช่นพริกหนุ่มพริกบางช้าง
ก็เป็นกลุ่มพริกหยวกแล้วก็ห้าก็คือพริกหวาน
หรือว่าพริกยักษ์นั่นเองนะครับ
ไปดูพื้นที่ในการปลูกพริกกันบ้างนะครับ
พื้นที่ปลูกพริกนั้นจะเห็นได้ว่าลดลงทุกปีนะครับ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอยู่กว่า สี่แสนไร่
ลดลงมาเหลือ สาม แสนในปี ห้าหก
ปี ห้าเจ็ด ก็กว่า สามแสน แล้วก็มาปี ห้าแปด
อยู่ที่กว่า สองแสนไร่จะเห็นว่าแนวโน้มนั้น
ค่อยที่จะลดลงไปทุกปีนะครับ
ส่วนในเรื่องของผลผลิตถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นขึ้นลงนะครับ
ตั้งแต่ปี ห้าสาม แล้วก็ปี ห้าสี่ อาจจะขึ้นมา
เพราะเนื่องจากว่าสภาพดินฟ้าอากาศด้วย
แต่ว่าผลผลิตโดยรวมถ้านับดูแล้ว
ก็มีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ

เพราะว่าเมื่อปริมาณพริกลดลงความต้องการเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องนำพริกจากต่างประเทศเข้ามา
เห็นว่าในปี ห้าสาม นั้นค่อนข้างที่จะน้อยทีเดียวนะครับ
ไม่ถึง หนึ่ง ล้านประมาณ ห้าแสน กิโลกรัมเท่านั้น
แต่ว่าขึ้นมาจนถึงปีห้าแปดตอนนี้
นำเข้ามาทั้งหมด สิบสอง ล้านกิโลกรัมด้วยกันนะครับ
ไปดูว่านำพริกสดนั้นเข้ามาจากประเทศใดกันบ้างนะครับ
ถ้าดูจากข้อมูลก็จะเห็นว่า
พริกสดนั้นเรานำเข้ามาจากจีนร้อยละ เก้าสิบเก้า ส่วน หนึ่ง

คือลาวพม่ากัมพูชาแล้วก็เวียดนามครับ
นอกจากพริกสดพริกสดแล้วนะครับเราก็มีพริกแห้งด้วย
การนำเข้าพริกแห้งก็มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น
อย่างที่เห็นตั้งแต่ปี ห้าสี่ ก็ประมาณ แปด ล้านกิโลกรัม
พอมาถึงปี ห้าแปด นำเข้าเพิ่มมากถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ
ก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ เจ็ด เท่าจากปี ห้าสี่ นะครับ
ไปดูว่าเรานำเข้าพริกแห้งจากประเทศไหนกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะนำพริกแห้งเข้ามาจากประเทศอินเดียทั้งหมดร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ด้วยกัน
ที่เหลือก็นำเข้าจากประเทศจีนที่ร้อยละเก้านะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้พริกจะมีปัญหาที่มีราคาแพง
เนื่องจากว่าภาวะภัยแรงทำให้ผลผลิตน้อยลง
แต่ว่าดูจากแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้น
ในขณะนี้ในการนำเข้าพริกจากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นในอนาคตการปลูกพริกก็อาจจะหายไปจากประเทศไทย
หรือว่าเราก็จะต้องบริโภคพริกที่นำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับ